ตัวหนังที่นำมาใช้ในการแสดงหนังใหญ่จะต้องมีหนังเจ้าหรือหนังครูอยู่ร่วมในการแสดงทุกครั้ง
สำหรับพิธีไหว้ครูหนังซึ่งไม่ได้นำมาใช้ในการแสดง
มีหนังพระฤษี หนังพระอีสวน และหนังพระนาราย
ส่วนตัวหนังที่นำมาใช้ในการแสดงซึ่งส่วนมากหนังใหญ่นิยมเล่นเรื่องรามเกียรติ์
ก็จะต้องเลือกตัวหนังให้สอดคล้องกับตอนที่จัดแสดงว่าเป็นตอนใด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน